นาทีนี้เขาได้ประกบคู่ละครกับพี่อ้ำพัชราภา
จะลุ้นให้กิ๊กกักกันหน่อยก็เกรงใจทั้งคู่ที่มีกันอยู่ข้าง
แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้เขามาร่วมละครเรื่องเดียวกันค่ะ

หลังจากที่เห็นหนุ่มมิกพี่อ้ำบอกนะ
ถอดเสื้อเข้าฉากในกองถ่ายก็แอบเขินอยู่เหมือนกัน

หัวนมเนี่ยบอกว่าสีชมพูชมพู
เป็นใครก็ต้องหวั่นไหวแหละขนาดพัชราภายังหวั่นไหวนะ
เอาไปฟังพี่มิ๊กดีกว่าว่าพี่มิ๊กจะรู้สึกยังไงที่พี่อ้ำเขาบอกมาแบบนี้จ้า

ตอนถ่ายเขาก็ไม่มาพูดไม่อะไรอย่างนี้

ไม่มีไม่มีครับผมไม่มีครับ
คงแบบถ้าแซวนี่ผมเขินตายแน่
อยากจะบอกพี่อ้ำยังไงไหมครับว่าไม่ต้องเขินนะ

ผมก็เขินแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ่ายไปสักพักก็คงจะชินครับผม

เขาก็เป็นฝรั่งไงผิวขาวไง
มันก็ต้องมีเออสีสวยสดใสกันบ้าง

เรื่องหัวใจนี่ชมพูกว่าตรงนั้นอีกนะบอกเลย
มีลุ้นจริงกับสาวโบเมลดาค่ะ

ยังกักกันอยู่นะสถานะเนี่ยว่าใช่ไม่ใช่แฟน
แต่ก็พูดชัดเจนว่าสาวโบเป็นคนพิเศษที่สุดเลย
ขวัญคุณหัวเราะอะไรอะเอาไปฟังมิกดีกว่า จ้า

แต่ว่าคุยกันแล้วแบบค่อนข้างโอเคนะจุดนี้อะไรประมาณนี้
เป็นคนพิเศษนิดนึง ก็พิเศษกว่าคนอื่นนะฮะ เลิศ สุดยอดคู่เนี้ยดิฉันเชียร์เป็นใคร
ก็เชียร์โบเมลดากับมิคทองระยา ส่วนพี่อ้ำก็กับไฮโซโพกเนาะน่ารัก